ดูเด็กชายวัยหกขวบกับความสามารถพิเศษของเขา

คุณฟังให้ดีคุณทำตามด้วยก็ได้
ยักษ์คิ้ว กระดิกหู ทำตาเหล

แต่เด็กชายคนนี้ทำได้พร้อมกัน

ยักคิ้วกระดิกหูทำ ถ้าคุณถ้าคุณทำไม่ไหวไปดูน้องคนนี้ดีกว่า ดีกว่า
เขาเป็นความสามารถพิเศษของน้องคนนี้เลยนะ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ก็คงทำตามไปด้วย

ทำคิ้วทำตาทำหมูจมูกหน่อย
นี่คือเด็กชายกิติพัฒน์ด้วงคงน้องสัน
น้องซำวัยหกขวบเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง

ความสามารถพิเศษไม่ต้องบอกกันนี่แหละ
กระดิกหูอะไรนะยักษ์คิ้วทำตาเหลไปพร้อมกันนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าน้องทำแบบนี้บ่อย
ทำแบบนี้บ่อยก็สร้างเสียงหัวเราะ
ให้กับคนที่มาเห็นบ่อยได้เหมือนกันนี่
รักคุณแม่ด้วยนะจุ๊บนะครับ
คุณแม่ก็คือนางสาวกันทริการสมาธิน้องแม่ของน้องสันบอกว่า
ยักษิ้วนั้นน้องสันเรียนแบบตัวเองนะฮะ
ส่วนการกระดิกหูได้มาจากเรียนแบบพ่อ
กระดิกหูได้นะฮะตั้งแต่สามขวบน้องสันก็ทำได้แล้วนะครับ
เมื่อพอญาติมาอยู่รวมกันหลายคนชอบบอก
สันลูกโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยลูก
โชว์ไปโชว์มาทำได้บ่อยมันก็เลยคล่องไง
คล่องก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับญาติเป็นอย่างดี
เพราะว่าทุกคนจะมีความสุขและมีเสียงหัวเราะครับผม
ในอนาคตไฟฝันอยากเป็นตำรวจครับผม

อ่าหน้า ยักคิ้ว เลยไงล่ะ อ่าไง ล่ะ